ทีนี้เขาก็บอกว่าบ้านบ้านที่บอมอยู่เนี่ย
ปลูกค่อมต้นตะเคียนทอง

ตอนแรกว่าตรงนี้เป็นเจ้าที่อิสลาม

แล้วบ้านหลังที่ปลูกค่อมต้นตะเคียน

เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ต้องอันเชิญเขาขึ้นมา เป็นผู้หญิง
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณน้าผู้ชายครับ

เขาก็เลยเหมือนด่าแบบพูดตวาดไล่อะ
พอสิ้นเสียงไล่ปุ๊บมันเป็นเสียงแบบ
งแป้งแป้งแป้งแป้งแป้งแป้งแป้งแป้งแป้งแล้ว อย่างเงี้ย เฮ้ยที่น่ากลัว

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนกรกฎาคม
เดือนแห่งความหลอนที่เราจะมาฟังประสบการณ์
น่ากลัวและขนหัวลุกไปพร้อมกัน
แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการของเรา

แต่ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหารายการในวันนี้
ฝากคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหน
ที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
แล้ววันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
คงจะเคยผ่านตากับละครแนวผีที่สร้างเรตติ้งอันดับหนึ่ง

นั่นก็คือละครเรื่องผีกะ
นำละครเรื่องนี้มาเขย่าขวัญคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ

แววมาว่าเร็วนี้จะมีการสร้างภาคสองด้วย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเลิกงามยามดีครับ
ที่เราจะเชิญพระเอกนักแสดงนำของเรื่องนี้
มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
แล้ววันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุ
เขาพร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย

เป็นทั้งพระเอกหล่อแต่อาจจะน้อยหรือสูสีกับผมสักนิดนึง
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้แขกรับเชิญ
ที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในสถานีผีดุของเรา
เป็นทั้งพระเอกหล่อหน้าตาดี
ที่สำคัญคือสูสีกับพิธีกร
ในวันนี้ผมรู้สึกสบายใจมาก
และตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

เพราะว่าเราหน้าตาสูสีกันคงกินคล้ายๆกัน นะพี่แจ็ค โอ้โ ห

น้องบอมนี่เป็นพระเอกในละครผีกะ

ซึ่งเป็นละครแนวผีแนวความเชื่อเลย

เขาจะมีนาตสินบางอันเขาเลี้ยงผีกะเอาไว้
เพื่อเอาไว้เสริมเอาไว้เชิดชูตัวเอง

หมายถึงว่าเวลาอยากจะขอให้ผีกะช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อยากให้คนรักให้คนหลงให้ผีกะช่วย

ใช่ครับแล้วเหมือนทำให้เรา มีเสน่ห์ มีเสน่ห์
หน้าตาดูดีขึ้นในช่วงกลางคืน

เออนะครับซึ่งละครผีกะ
อย่างที่หลายท่านได้ดูกันทาง

ตอนนี้ก็เลยนำกลับมาให้ได้ชมกันใหม่

ถ้าพูดถึงเรื่องของผีของสาง
ความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บอมเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์
ส่วนตัวเลยนะครับเท่าที่เจอมาเนี่ยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเลยครับ เชื่อเต็มร้อยว่าโลกนี้มีผี
ใช่ครับ บอม เชื่อว่าเหมือนมันจะมีอีกภพภูมิหนึ่งที่อยู่แบบซ้อนกับเรา แสดง ว่า
คนรุ่นใหม่เลยนะคนรุ่นใหม่อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
คืออาจจะเป็นเพราะว่าบอม โตมาแล้วเจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างมา
แบบตั้งแต่เด็กเลยอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยเชื่อครับ
ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่บอมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ตัวเองได้
แล้วล่ะว่าโลกนี้มีผีแน่ เรื่องเกี่ยวกับบ้าน ใช่ครับ
ใช่ครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของผีกะนะ
เรามาฟังประสบการณ์ของน้องก่อนคุณผู้ชมฮะบ้านตัวอย่าง
ใช่ครับ ใช่เลยครับผม เป็นประสบการณ์ตรง
อยากฟังอยากฟังไปเจออะไรมาเรื่องนี้
ก็บ้านตัวอย่างเนี่ยเป็นบ้านหลังเก่าที่บอมเกิดแล้วก็โตมา
ก็คือคุณตากับคุณยายครับ ท่านก็เหมือนจะย้ายบ้านเข้ามาอยู่ในแบบใน ในเมือง
ก็เลยมาหาซื้อบ้านอันนี้บอกเขตหรือบอกไม่ไม่

ก็เขาไปเจอกับ เหมือนเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วเขาไปซื้อ
ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาไปดูแล้วบ้านเนี่ยขายหมดแล้ว

ใช่ครับก็เหมือนเวลาอย่างปกติเวลาเราจะไปซื้อบ้านใช่ไหมครับ

แล้วทีนี้บ้านหลังอื่นขายหมดแล้ว

โครงการก็ถามว่าแบบสนใจไหมอะไรแบบนี้
แล้วคุณตาไปดูแล้วก็รู้สึกว่าชอบ
เพราะว่าเหมือนมันมีเนื้อที่เยอะอะไรแบบนี้ครับ

พอซื้อมาแล้วเนี่ย
ตอนแรกอยู่ไปก็ปกติไม่มีอะไร
แต่พอหลังจากที่ซื้อแล้วอยู่มาสักพักนึงเนี่ย
ที่บ้านเนี่ยมีคุณตาคุณยายนะครับ
แล้วก็มีคุณแม่บอมแล้วก็มีคุณน้าอีกสองคน
ตอนนั้นบอมยังไม่เกิดครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
เขาเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกก็คือ
ตอนช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะเจอเหมือนเป็นดวงไฟสีออกแดงส้มเนี่ยครับ

ซึ่งบอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดวงไฟเนี่ยมันคืออะไร

แต่ว่าคนในบ้านอย่างคุณแม่กับคุณตาอย่างนี้จะเจอ
คือสมมุติว่าถ้าเราเห็นเนี่ยแล้วเราไปแบบเอ๊ะอะไปทักปุ๊บเนี่ย

มันพุ่งพุ่งเข้ามาแล้วก็หายไปนะฮะ

จนที่บ้านเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกไปแล้ว
คือไม่ว่าจะเลี้ยงพระกี่รอบ

ใช่ใช่ครับปกติเราซื้อบ้านมาเราก็ต้องมีทำบุญบ้านใช่ไหมครับ
คุณตาคุณยายเนี่ยก็เหมือนนิมนต์พระมาทำบุญบ้านหลายรอบมาก
ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้น
เพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์เหมือนแบบ
เวลาอยู่ไปมันจะมีแวบไปแวบมาห่างตาอะไรอย่างนี้ที่คนในบ้านเขาเห็น
ก็เลยลองไปปรึกษาเหมือนหมอดูหรือร่างทรงอะไรแบบนี้ฮะ
ที่เหมือนทางบ้านบอมเขาเขาเชื่อครับ
ก็ลองไปดูแล้ว เขาบอกว่า
เจ้าที่บ้านบอมเนี่ยเป็นอิสลาม
จะมาทำพิธีทางพุทธเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
เหมือนทำไปแล้วเขาก็มันรับกันไม่ได้อะไรอย่างนี้ฮะ
ซึ่งก็ใกล้เคียงนะเพราะว่าแถวโซนบางกะปิ ใช่ใช่

ใช่ครับใช่ทีนี้ที่บ้านบอมเขาก็เชื่อ
จุดนั้นคืออะไรว่าดีก็คือทำหมด
แล้วก็เหมือนเชิญคนอิสลามมาทำพิธีเต็มบ้านเลยตอนนั้นมาสวด
อะไรสักอย่างหนึ่ง พอทำไปเสร็จแล้วเนี่ย
คืนนั้นคุณน้าผู้หญิงต้องบอกก่อนว่าที่ที่บ้านบอมเนี่ย
คุณน้าผู้หญิงเนี่ยแกจะเป็นคนที่มีเซนต์
หรือว่าถ้าภาษา ที่ที่เราเรียกกันเนี่ยคือเหมือนคนมีองค์
คือคุณน้าบอมเขาก็เลยจะเห็นหรือว่าจะรู้สึกอะไรแบบนี้ได้ง่าย
ทั้งบ้านเนี่ยคุณน้าจะโดนผีอำแบบบ่อยสุดแล้วคนนี้
คืนนั้นเนี่ยเขาก็นอนอยู่ แล้วเขาก็เริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่าเหมือนชามาที่ปลายเท้าแล้ว
เขาก็รู้สึกแล้วว่าเหมือนโดนอำเขาก็ลืมเหมือนลืมตาได้มานิดนึง
เขาเห็นว่าเป็นลักษณะของร่างของคนมีทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้
ยืนล้อมเตียงเขาหมดเลย เดี๋ยวนะไม่ใช่คนเดียว

ใช่เขาบอกว่าเกินสิบ ยืนเหมือนยืนล้อมเตียงแล้วยืนจับมืออะไรเงี้ยแล้วก็สวด
แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่เขาฟังไม่ออกเลย
แต่ว่ามันให้ฟิลลิ่งเหมือนว่าคนเหล่านั้นมาสวดศพเหมือนน้าเป็นศพ
เหมือนตัวเองนอนเสียอยู่ตายอยู่ ใช่ครับเหมือนเขาอะมายืนทำพิธีศพอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ที่คุณน้าเขาเล่าให้ฟัง ก็พอหลังจากนั้นมาเนี่ย เหตุการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ
ทุกคนก็ยังเจอไอ้ลูกไฟนั้นอยู่ยังเจอเหตุการณ์อะไรแปลกแบบนี้อยู่
ซึ่งมันบ่อยเกินไป ทีนี้เขาก็เลย ลองไป เล่าให้ญาติฟัง
ญาติเนี่ยก็แนะนำเหมือนมีเป็นร่างทรงเป็นเหมือนคนเขาบอกเนี่ยคนนี้ของจริงนะต้องลองไป ก็ไป
ทีนี้เขาก็บอกว่าบ้านบ้านที่บอมอยู่เนี่ยปลูกค่อมต้นตะเคียนทอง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
เขาเลยมาถึงก็คือตัดแล้วก็ปลูกบ้านเราเนี่ยค่อมทับเอาไว้ซึ่งเขาเนี่ยไม่พอใจมาก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องอันเชิญเขาขึ้นมา
ก็อะงั้นเราก็ทำพิธีอันเชิญเขาขึ้นมา
โดยการอัญเชิญเขาขึ้นมาให้อยู่ในรูปปั้นเล็กนะฮะ

เป็นผู้หญิงใส่สบายสีเขียวแบบนี้แหละฮะ
คือเราไปหารูปปั้นมา คือทางทางทางหมอครับทางทางคนที่ทำอะ
เขาจัดแจงมาให้เลยครับว่าเป็นลักษณะนี้นะสบายสีนี้อะไรแบบนี้ครับ
เหมือนเอาตามที่ตามที่เขาเห็น
ตามที่เขานิมิตเห็นว่างั้นเถอะ อย่างนี้เลยนะ ใช่ใช่ครับ อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยครับ ตอนบอมเข้ามาเห็นผมก็ยังแบบพี่เอามาเหมือนไปไหมเนี่ย
คือพอเราเชิญเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย
เขาก็บอกให้ชื่อเจ้าแม่สุชาดาว่าเขาเนี่ยชื่อเจ้าแม่สุชาดา ครับ
โอเคเราก็ทำพิธีอะไรเสร็จก็กลับมาบ้าน
พอหลังจากที่เราอันเชิญเจ้าแม่สุชาดาขึ้นมาเนี่ย
มันปรากฏว่าในบ้านบอมอะมันเหมือนยิ่งมีพลังงานเยอะขึ้นกว่าเดิม
อะไรที่ไม่เคยเห็นเป็นตัวหรือปรากฏตัวเนี่ย
ก็คือปรากฏตัวให้เห็นได้เลยอย่างกุมารอย่างเงี้ยฮะ
ถึงกุมารเลยเหรอ ใช่ใช่ครับคือที่บ้านบอมมีมีมีแบบกุมารอย่างนี้ด้วย
จากไม่เคยมาปรากฏตัวก็คือวิ่งออกมาปรากฏตัวตอนกลางคืน
ให้คนอื่นในบ้านเห็นประจำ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
แต่หลังจากที่ทำพิธีเสร็จปุ๊บทีนี้คนในบ้านบันเทิงเลยเหรอ ใช่ครับใช่ครับ
คือคือมัน confirm ได้ตรงที่ว่าเพื่อนบอมที่เรียนอยู่ด้วยกันอย่างนี้
นอนที่บ้านไม่ว่าจะมาค้างกี่คนก็ต้องเห็นทุกคน
ทุกคนเลยฮะอย่างบางคนอย่างนี้มานอนค้างอยู่ก็เห็นมีเด็ก
มานอนอยู่บนโต๊ะรีดผ้ามายืนยืนมามานอนในในอย่างเงี้ยครับ
มานอนดู ใช่ใช่เหมือนเขาแบบมานอนดูนอนยิ้มอยู่เงี้ย
หรือบางทีเพื่อนอยู่นอกบ้านเงี้ยมองมองเข้ามาในบ้านเรา
บอกว่าเห็นมีเด็กยืนแบบเท้าเอวยืนจ้องหน้าเขาอยู่อย่างนี้
เขาคิดว่าบอมมีน้องบอกว่าเปล่าบอมมีแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือที่เรารู้สึกว่าพลังงานมันเริ่มแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณน้าผู้ชายเขานอนอยู่
แล้วทีนี้เขาได้ยินเสียง คือด้านตรงหัวนอนเขาเนี่ย
ด้านหลังมันจะเป็นประตูเหมือนเป็นแบบประตูหลังบ้าน
มันเป็นประตูเหล็กครับพี่แจ๊ค แล้วกรเนี่ยมันก็จะเป็นเหล็กด้วย
เวลาเรายกเลื่อนหรืออะไรอย่างนี้มันต้องเป็นเสียงกล้องแกล้งกล้องแกล้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
คุณน้าเนี่ยเขานอนอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนแบบ แป้ง แป้งอย่างเงี้ยฮะ เขา
แรกเขาเข้าใจว่าขโมยหรือเปล่าโจรหรือใครจะเข้ามาในบ้านหรือเปล่า
แต่ฟังไปเรื่อยคือมันแบบคือถ้าคนมันยกทีเดียวแล้วมันเข้ามาแล้ว
มันไม่มายกแป้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เขาก็นอนฟังไปเรื่อยสักพักนึงเนี่ยมันเป็นแบบแป้ง แป้งอยู่อย่างนี้นานพอสมควร
จนคุณน้าของบอมเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว
แต่เขาก็ไม่ได้กลัวนะณตอนนั้นเขาไม่ได้กลัว
เขาก็เลยเหมือนด่าแบบพูดตวาดไล่ว่าแบบ

มึงมาจากไหนมึงไปเลยนะมึงอย่ามาอะไรอย่างนี้
พอสิ้นเสียงไล่ปุ๊บมันเป็นเสียงแบบ

ตรงนี้แหละ ใช่ใช่ อุ้ยน่ากลัว

แล้วก็พอพอหลังจากนั้นเนี่ย
ตอนแรกเขาคิดว่าจบแล้วก็คงแบบไม่มีอะไร

ไปผมก็ไม่รู้ว่าเขาหลับลึกแค่ไหนนะ
แต่ว่าเขาได้ยินเสียงมีเด็กมาเรียก

มาเรียกบอกว่าพ่อพ่อแม่มา
ก็พอบอกแม่มาเนี่ยสายตาตอนแรกเห็นเด็กเนี่ยที่อยู่ข้างเตียง
ก็มองมาที่ปลายเท้าตัวเองก็เห็นเป็นลักษณะของผู้หญิง
ใส่ชุดสีขาวเป็นชุดแบบชุดชุดเหมือนเสื้อคุมอะชุดยาวอะฮะ
สีขาวแล้วก็ผมยาว

หลังพอเราอัญเชิญเขาขึ้นมาเนี่ย ก็ดูเหมือนในบ้านมันมีพลังงานอะไรเพิ่มมากขึ้นซึ่งบอมก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่เห็นเนี่ยคนที่คุณน้าเห็นเนี่ยเป็นเจ้าแม่หรือเปล่าหรือว่า เป็นวิญญาณดวงอื่นที่อยู่ในใน อืม อา

แล้วที่นาผมเราก็คือว่า

เขามาเล่าให้ที่บ้านฟังเล่าให้บอมฟังว่าเนี่ยเมื่อคืนอะเห็นคนแก่สองคนใส่ชุดสีขาวมีโหเหมือนกันเด๊ะ
บอมแบบเฮ้ยถ้างั้นที่เราเคยเห็นเนี่ยแสดงว่าของจริง
นี่ก็บอกบอกคุณน้าไปว่าบอมก็เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันในบ้าน อืม
แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยแต่อันเนี้ยเกิดที่ ข้างนอก ครับ
คือบอมไปค้างที่หอเพื่อน นอนคือบอมก็นอนอยู่ แล้วทีนี้ อ่า
บอมก็เหมือนโดนผีอำแล้วได้ยินเสียงมาอยู่ข้างหู อันนี้มันพูดหยาบได้ ได้
โอเค มันเสียงกระซิบข้างหัวแล้วเหมือนมาบอกผมว่าแบบ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ใช่ครับบอกไอ้สัตว์แต่ว่ามันเป็นเสียงกึ่งหัวเราะอะ
แบบไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อย่างเงี้ยครับอยู่หลายรอบเหมือนกันบอมมันก็ตกใจตอนนั้นก็กลัว
แล้วพอสักพักหนึ่งพอเสียงมันหายไป ตาเราเหมือนโดนบังคับให้โฟกัสไปที่มุมห้อง
เราก็เห็น ขนลุกเห็นร่างของผู้หญิง
ผิวดำนะดำหมดเลยฮะสูงถึงเพดานเลยครับผม
นุ่งสบายสีเขียว แบบนี้เลยพี่
นุ่งสบายสีเขียว ตาสีแดงแล้วก็ยืนชี้หน้าบอมอยู่อย่างนี้
ทำอยู่อย่างนี้ครับไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเหมือนบังคับให้เราจ้องมองเขา
องก็เลยรู้สึกว่าเขาคือเจ้าแม่สุชาดาที่ตามเรามาหรือเปล่า
เพราะว่าด้วยชุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกันอันนี้คือสิ่งที่บอมแบบคิดนะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยที่บ้านบอมเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์
คนในบ้านเนี่ยเสียชีวิตในบ้าน
ก็มันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะแต่ว่าเราเอามาโยงอะพี่
คุณตาอย่างนี้ก็หัวใจวายในบ้าน
แต่อย่างของของคุณน้า เขาเกิดอาการ เจ็บป่วยในบ้าน

ส่วนคุณแม่เนี่ยจะเสียข้างนอก
แต่แต่เสียเวลาไล่เลี่ยกันอย่างคุณตาเสียปีนี้คุณแม่เสียต้นปีเลย
ส่วนคุณน้าอีกสองคนเนี่ยก็จะทิ้งทามมิ่งหน่อย

ก็จะเหลือแค่บอมกับคุณยายสองคน
นี้บอมก็รู้สึกว่าเหมือน

เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาบอมอยู่เรารู้สึกมันเหมือนมีพลังงานที่ไม่ดี
แล้วรวมถึงยายคุณยายเองด้วยก็นึกถึงคนที่เสียไปจากไป
เราก็เลยตัดสินใจที่โอเคงั้นเราย้ายออกดีกว่า
ตอนที่เราย้ายออกเนี่ย

ใช่ครับเราก็บอกกับคนที่ซื้อบ้านเราใหม่ว่า
อันนี้เป็นเจ้าที่ที่นี่นะครับฝากดูด้วย

ไม่รู้ถ้าเขาฟังอยู่ตอนนี้จะเกลียดบอมหรือเปล่านะ

ตอนแรกบอมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มาบอกเขาหลังสุดเลย

หลังจากที่ซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อย ใช่ใช่

ก็คือตอนนั้นมันแบบไม่ทันแล้วไงพี่

บอมฝากด้วยเป็นเจ้าที่ที่นี่ชื่อเจ้าแม่สุชาดานะครับ
เขาบอกโอเคได้เดี๋ยวพี่ได้ดูแลต่อเองอะไรแบบนี้

อมก็ย้ายออกมากับคุณยาย

พอหลังจากนั้นเนี่ยบอมก็มีโอกาสได้ไปเหมือนดูดวง
แล้วเป็นอาจารย์ที่เราเคารพเขาค่อนข้างที่จะมี
มีเขาเรียกสัมผัสมีอะไรแบบนี้ครับ

คือเขาก็พอจะรู้เหตุการณ์บ้านบอมมามาบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

เพราะว่ารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาสื่อได้ก็คือ
ไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรไปเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่รับบุญเราเลย
สิ่งที่เขาสื่อมาก็คือว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของกู

อันนี้คือเหมือนที่เขาสื่อออกมาครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าตนไหนที่เขาสื่อได้

ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าแม่หรือเป็นเจ้าที่ที่บอกว่ามาเป็นสิบ
บอมว่าน่าจะเป็นเป็นเจ้าแม่นะถ้าถามบอม
ว่าเขาบอกว่าเป็นตะเคียนจริงใช่ครับ อืม
ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้คือตอนซื้อมา
เราไม่รู้หรอกครับวิธีการสร้างของเขา

คือบางคนถ้าเราเจอสถาปนิกเจ้าของโครงการที่เขาไม่ซีเรียส
ไม่คิดอะไรเยอะเจอต้นไม้อะไรก็ตัด

แล้วมันมีผลกระทบมาถึงบ้านหลังนั้นเนี่ย เหมือนซื้อหวย
กันนะ ซวยเหมือนกันนะ เหมือนสมัยก่อนเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อหรือหรือเปล่านะบอมบอม
เป็นบางคนเป็นบางคนเขาอาจจะไม่เชื่ออะไรเลย
อย่างเช่นเหมือนกับมีวิศวกรเขาไปตัดถนนแล้วไปเจอต้นไม้
ถ้าเป็นคนงานที่เขาไปเจอต้นไม้แบบนี้เขาจะไม่ยอมตัด
แต่ถ้าวิศวกรบางคนที่เขาไม่เชื่อเลย
ตัดเลยไม่ต้องสนใจต้องทำถนนเส้นนี้ให้ได้
ปรากฏว่าพอคนงานถูกบังคับให้ทำมากจริง

ปรากฏว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นในตอนที่ทำโครงการนั้นเยอะแยะมากมาย
ผมว่าคล้ายกันมันอยู่ที่ความเชื่อของคนที่ทำโครงการนั้นมากกว่า
แต่เรากำลังฟังเรื่องอะไรกันครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือโทษนะบ้านผีสิงเลยนะ

เพราะทุกครั้งที่เวลาบอมอยู่บ้านหลังเก่าบอมไม่ต่อให้อยู่บ้านคนเดียวนะครับ

สักครั้งเดียวมันจะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้วยตลอด
แล้วห่างตาบอมเนี่ยจะเห็นแวบไปแวบมาอย่างนี้ตลอดเลย
ซึ่งต่างกับบ้านหลังใหม่ที่บอมมาอยู่
ไม่เคยรู้สึกถ้าอยู่คนเดียวก็คืออยู่คนเดียว
ไม่เคยมีหางตาแวะไปแวะมาแบบนี้คือไม่มีครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าผมว่าถ้าเราฟังเรื่องเรื่องของบอมคือพลังงานของเขามันเยอะเกิน
เกินที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราจะสามารถป้องกันเอาไว้ได้

เรามีการทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราให้ได้

แต่ฟังแล้วรู้สึกแบบโห

ถ้าเป็นบ้านเช่าผมว่ามันไปเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ อ๋อเป็นบ้านซื้อต้องใช้เวลา
เท่ากับว่ายี่สิบกว่าปี ใช่ครับบอมอยู่มายี่สิบห้าปีได้ครับ
ยี่สิบห้าปี เหมือนซื้อหวยคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่ามันมันคือ
มันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะ
ต้องหาทางรับมือกับมันให้ได้แต่ผลสุดท้ายอะ
มันก็ต้องแยกย้ายกันไปถ้ามันรับไม่ไหวจริงจริง ใช่ครับ
ถูกไหมนั่นคือประสบการณ์ของน้องบอม ใช่ครับผม
ทีนี้เราว่ากันถึงประสบการณ์ส่วนตัวแล้วนะ
เราคงจะไม่คุยคงจะไม่ได้ฮะละคร ครับ
ผีกะที่ถ่ายทำกันแน่นอนว่ามันคือละครแนวผี
สิ่งหนึ่งที่หนีไม่พ้นก็คือสถานที่ความมืดถ่ายกลางคืน
มันต้องมีเรื่องราวที่พูดถึงในกองถ่ายว่ามีบ้างไหมในกองถ่าย
ถ้าส่วนตัวบอมเนี่ยคือทุกคนถามเหมือนกันพี่แจ๊คว่า
ถ่ายละครผีเนี่ยเจอผีบ้างไหม คำถามโลกแต
ใช่ครับแต่บอมไม่เจอนะในกองถ่ายแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าคุณลุงเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง

คุณลุงที่กองถ่ายเหมือนเขาเป็นเจ้าของคณะลิเกแล้วคือในเรื่องเนี่ย
บอมต้องไปถ่ายทำคณะลิเกคุณลุงเนี่ยเขาก็จะมาสอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คุณลุงเขาเป็นเจ้าของคณะลิเกใช่ไหมครับแล้วบอมเนี่ยต้องไปถ่ายที่จังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ
ทีนี้เนี่ยตอนถ่ายไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่าไม่ได้พูดอะไรนะครับ
จนมีอยู่คืนนึงที่เหมือนแบบว่าวันนั้นบอมมีคิวถ่ายหกโมงเช้าวันนี้ถึงหกโมงเช้าอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่ง
เหมือนบอมจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับคุณลุงเนี่ยทั้งวัน แล้วอยู่ดีเนี่ยไม่รู้แกนึกคึกอะไรฮะ
แกก็เดินมาเรียกบอมว่าชานนท์ชานนท์คือในในเรื่องเนี่ยบอมชื่อชานนท์
แกก็จะเรียกบอมชานนท์ชานนท์แบบเชื่อเรื่องผีกะไหม
คือคนเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าผีกะเขาจะไม่ได้ออกเสียงว่าผีกะ
ผีกะ ใช่ใช่ใช่ครับคือเขาก็ถามว่าแบบเออชานนท์เชื่อเรื่องผีกะไหม
บอมก็บอกว่าคือส่วนตัวคุณลุงบอมเชื่อเชื่อเรื่องผีแต่บอมสงสัยแค่ว่า
ผีมาเลียหน้าแล้วมันสวยหล่อจริงเหรอปกติเราเคยจะอย่างเราเคยเจอแต่ผีหลอกใช่ไหมฮะ
เราไม่เคยเจอผีที่มาทำอะไรแบบนั้นมันก็บอกคุณลุงคุณลุงบอกว่า
งั้นเดี๋ยวแกจะเล่าอะไรฟัง ซึ่งตอนนั้นก็มีมีมีคุณลุงชื่อลุงป้อมแล้วก็
คุณลุงแกบอกว่าเหมือนช่วงช่วงตอนที่แกแบบก่อนเป็นเจ้าของคณะลิเกอะฮะ
ช่วงเด็กๆประมาณสักสิบสามสิบสี่
แกก็จะติดสอยห้อยตามเหมือนเป็นคณะลิเกของญาติฮะ
เวลาญาติไปเล่นไปแบบแสดงที่ไหนเนี่ยแกก็จะไปด้วย
แล้วก็มีอยู่คืนนึงที่แกไป เล่นซ่อนแอบกับ เพื่อนเด็กด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วแกก็เข้าไปแอบในห้องเหมือนเป็นห้องแต่งตัวของพวกคณะลิเกครับที่เขาไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างนี้
แกก็ไปแอบอยู่ในกองผ้าอะไรสักอย่าง
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็แกบอกว่าพี่เหมือนเป็นพี่สาวแกเดินเข้ามา
ด้วยความที่เหมือนแกกลัวพี่สาวแกจะแบบจะว่าแกก็อยู่เงียบ
แล้วสิ่งที่แกเห็นก็คือว่าพี่สาวเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพี่สาวแกเนี่ยชื่อพี่นิดแล้วเขาเล่นเป็นตัวนางเขาเป็นนางเอก
พอเขาเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเขาก็หยิบเหมือนเป็น หม้อดินเล็กๆอะครับ ออกมาจากย่ามเสร็จแล้วเขาก็นั่งลงกับพื้น ครับ
แล้วก็มีกระจกเล็กตั้งอยู่ที่พื้นเหมือนกันแกก็นั่งแล้วเหมือนสวดอะไรสักอย่างหนึ่ง

คุณลุงบอกว่า เหมือนสวดไปสักพักนึงเนี่ย เขาบอกเขาตาไม่ฝาดแน่นอนเขาเห็นว่าเงาที่มันสะท้อนจากกระจกออกมาเนี่ย มันเหมือนมันเป็นโครงหน้าใบคนเนี่ยที่เอ่อเป็นโครงหน้าของใบหน้าคนเนี่ยแทรกอยู่ อย่างเงี้ยฮะ
แต่ว่าสมมุติถ้ามองจากด้านหลังของพี่นิดมาเนี่ยแกบอกว่าก็เห็นแค่พี่นิดคนเดียวแต่ถ้ามองสะท้อนออกออกมาจากกระจกใช่ครับ

ใช่ครับเห็นใบหน้าคือเห็นมีแบบโครงตาโครงปากจมูกอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะของเหมือนกระซิบกันอย่างนี้
ณตอนนั้นเนี่ยคุณลุงบอกเขาเข้าใจว่าเหมือนคนกระซิบกันแต่พอเขาโตมาเขารู้ความเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่
ตอนนั้นคือเหมือนผีกำลังเลียหน้าพี่นิดอยู่
พอเขาเห็นเนี่ย เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากพอเห็นปุ๊บมันเหมือนคุณลุงได้ยินเสียงข้างๆหูแกว่าเหมือนแบบมาแบบ อย่างเงี้ยมันข้างๆหูแกแล้วแกก็เหมือนหลับไปเลย เหมือนแกก็สลบไปอย่างเงี้ยเออ
แล้วพอแกตื่นมาแกก็ไปเล่าให้ที่บ้านฟังเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ครับ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณลุงก็เหมือนยังไม่ได้บอกว่าคืออะไร

คุณลุงก็เลยเนี่ยมาเล่าเรื่องแบบนี้ให้ให้กับบอมฟัง

กะเนี่ยที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยเหมือน
ถ้าส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยง
พวกคณะลิเกพวกนักแสดงอะไรอย่างนี้ทางภาคเหนือ
เขาจะเลี้ยงเอาไว้ใช้เวลาเขาเลี้ยงเขาก็จะเลี้ยงใส่หม้อดิน

หรือไม่ก็ใส่กล่องใส่กระทงอะไรของเขานะฮะเลี้ยงเอาไว้แล้วก็บูชา
แล้วก็เหมือนต้องถวายด้วยของดิบ
ของดิบเป็นไข่ เลือด เนื้อสด
ใช่ครับใช่ครับบางทีก็อาจจะเป็นไข่ดิบวันละฟองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผีกะเนี่ยก็จะดูแลเจ้านาย
ก็เหมือนแบบว่าสมมุติกลางวันใครแบบหน้าตาดูไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้
ก็ช่วงตอนกลางคืนผีกะเนี่ยก็จะเลียหน้า
แล้วยิ่งดึกเท่าไหร่คนนั้นก็จะยิ่งสวยยิ่งหล่อ
อ่าอันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมครับ
มันก็คือลักษณะถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อที่เราคุ้นเคยกัน
ก็เหมือนการไปลงหน้าทองให้ตัวเองดูมีราศีมีเสน่ห์ขึ้นมา
แต่ก็จะมีบางคนที่เขาจะเลือกใช้วิธีการแบบนี้
โดยเฉพาะในคณะลิเกในสมัยอดีต
ผมก็เคยได้ยินเรื่องเล่ามาประมาณนึงเหมือนกัน
ว่าคณะลิเกโดยเฉพาะส่วนมากจะเป็นพระเอกนางเอก
และส่วนมากที่ใช้กันแพร่หลายเลยจะเป็นนางเอกผู้หญิง
ก็มักจะได้รับเหมือนเป็นมรดกตกทอดกันมากับหม้อดินนี้
ที่บอกว่าถ้าเอาไปบูชาจะมีแม่ยก
จะมีคนมาให้รางวี่รางวัลเยอะแยะมากมาย
เขาก็จะมีการเอาผีกะมาเลี้ยงกันไว้
บางคนเลี้ยงแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี
แต่บางคนเลี้ยงแล้วไม่ถึง มันก็จะมีผลเสีย
เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไม่ดีเนี่ยเขาก็จะสิงเจ้านายเขาเหมือนกัน
ใช่ หรือสิ่งคนที่แบบจิตอ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ คนนั้นเนี่ยมีอาการเหมือนเป็นผีกะหรือ
คล้ายผีปอบก็คืออยากกินของดิบของสดอะไรอย่างนี้แล้วก็ออกไปหากินอะไรแบบนี้ครับ
เพราะว่าผีกะกับผีปอบเนี่ยเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
ผีกะเนี่ยจะเป็นความเชื่อทางภาคเหนือส่วนผีปอบก็จะเป็นความเชื่อทางภาคอีสาน เออนะ ครับผม
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราก็ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณ
ไม่ใช่เป็นการเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังและให้คนไปทำเป็นตัวอย่าง
อย่าไปขนขวายอย่าไปตามหาอย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุด
พวกนี้เพราะคำว่าเลี้ยงผีบอมมันไม่มีผลดีอยู่แล้ว

นั่นคือเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังจากปากของพระเอกผีกะคนนี้
ละครที่อยู่ในไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้นำกลับมาให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเป็นการปูทางไปถึงภาคสองแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับผม เออนะฮะยังไงเนี่ย

ก็เอ่อภาค สองเนี่ยเร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้
คิดว่าน่าจะได้ดูเนี่ยเป็นปีหน้าครับ
ปีหน้าเลยนะครับยังคงเข้มข้นยังคงน่ากลัว

ความน่ากลัวต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนครับผม อืม
ยังไงก็ฝากไปดู ภาคหนึ่งกันก่อน

จะได้จำกันว่าอ๋อผีกะเริ่มต้นเป็นอย่างนี้

แต่ที่แน่ที่เร็วนี้มันกำลังจะเกิดขึ้น

อันนี้เราจะได้ดูกันเร็วนี้

ตอนแรกก็หกสิงหาคม
น้องบอมก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่หนึ่งในเจ็ดตอน
ของบ้านโชคดีที่ซีซั่นสองเขาบอกว่า
ข้มข้นขึ้นสนุกขึ้นน่ากลัวขึ้น
ฝากผลงานสักนิดนึงก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้น้องบอมครับ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับ
ก็ยังไงฝากติดตามละครเรื่องผีกะนะครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับผม

แล้วก็ตามด้วยผีกะสองนะรับรองความน่ากลัวความเข้มข้น

คนเหนือเราเรียกว่าผีกะ เป็นผีที่มีมานานแล้ว

ผู้ที่เป็นผีกะจะสืบทอดความเป็นผีกะให้กับลูกหลาน
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยเห็นผีกะบ้างเลยเหรอ?

ศาจ ริษยา

พวกมึงจะต้องรู้สึก คุณครับ
ทุกเสาร์อาทิตย์สามทุ่มครึ่ง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อย่าพลาด

เป็นอะไรที่ดีสำหรับคนที่ชอบเรื่องผี

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์แบบนี้

ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องหน้าตาหล่อแบบนี้
หรือไม่ว่าจะเป็นนักเล่าเรื่องผีจากทางโซเชียลที่เอามาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับความหลอนกันครับ
วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานพร้อมด้วยน้องบอม
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่แจ็ค รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน playlist นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ